คมที่ผ่านมา พวกเราทุกคนที่อยู่ในรถคันนี้พวก

ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ วันนี้นะครับ คุณ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจยืนอยู่บนรถคันนี้ วันนี้มาขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวสำเหร่นะฮะชาวสำเหร่บุคโลที่ให้โอกาสพวกเรา ตอนนี้นะฮะคุณธนาธร เราก็จะเดินหน้าทำงานอย่างสร้างสรรค์นะครับผมก็
ต้องบอกว่าขณะที่พรรคอนาคตใหม่กำลังเตรียมอบรมสส.
สสที่มีคุณภาพเข้าไปในสภาหมายเตรียมนโยบายต่างๆที่จะนำไปผลักดันที่จะนำเสนอเมื่อพวกเรามี